เรื่องของสัตว์ยังไม่หมดนะจ๊ะ
ไปดูตัวเงินตัวทองกันอีกหน่อยแล้วกันนะคะ
ตอนนี้มันบุกมาหลายบ้านเหลือเกิน
แต่ตัวนี้สิคุณผู้ชมมันไม่วิ่งหนีนะคะ

ไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง
อยู่ที่ตะบนปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรี
เจอแล้วค่ะตัวเบอร์เริ่มเลย

นั่งยืนนอนอยู่นิ่ง
ค่อยเคลื่อนไหวตัวอย่างเชื่องช้า
ผิดวิสัยของตัวเงินตัวทองที่เราเจอ
มันควรจะอิ่มแหละเลยเดินช้า

ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เลยไปดูใกล้
เพราะว่าตัวมันยาวประมาณสักสองเมตร

ทีนี้คนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอก

พอพี่กู้ภัยมาถึงนะคะ

ปกติกู้ภัยกับตัวเงินตัวทองนี่คู่อริกันเลยนะ ครับ
พี่กู้ภัยก็เลยทำไมมันไม่วิ่ง

เลยไปดูใกล้พบว่า
ขาหน้าข้างซ้ายของมันเนี่ยเป็นแผลค่ะคุณผู้ชม

ทีนี้พี่กู้ภัยก็เลยเอาบ่วงคล้องคอมัน
แล้วก็ดึงมันออกมาได้อย่างง่ายได้
จากนั้นก็เอายังไงกระสอบปิดหัวหน่อย
ให้มันมองไม่เห็นจะได้จับได้ง่าย
พอจับเสร็จแล้วเนี่ยพี่เขาประถมพยาบาลเลยนะ
หยอดยารักษาแผลเบื้องต้นก่อน

จากนั้นแล้วค่ะก็เอาตัวเงินตัวทองไซส์บิ๊กเนี่ย
ใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนี่ย

เป็นเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลก็ได้

ทีนี้ไปถามผู้ที่พบตัวเงินตัวทองคนแรกหน่อย

ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าแหละ
มันเหมือนมันกัดกันอะไรสักอย่างอยู่

ปรากฏว่าเห็นตัวเงินตัวทองตอนตัวนี้

เอาล่ะทำไมมันไม่ไปไหนเลยล่ะ

สังเกตดูอ๋อมันเป็นแผลนั่นเอง

คิดว่าคงจะโดนหมากัดไงที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้เออนะคะก็เลยอะโทรแจ้ง
แต่จริงมันก็อ่อนแอและบอบบาง
น้องก็เจ็บเป็นก็เรียกว่ามีมุมที่
อ่อนแอ มีมุมที่บอบบาง นี่แล้วก็ต้องชื่นชมนะพี่กู้ภัยนะแล้วก็ทุกคนที่ช่วยเหลือมันนะ
มีชีวิตมีคุณค่าเดี๋ยวพอมันหายดีก็ปล่อยมันคืนไป